ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ที่สระบุรี
เธอบอกว่าเธอไปเจอหลอดเก็บเลือดอยู่สี่หลอดตกอยู่บนถนน

คำถามก็คือว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
มันควรจะอยู่ในโรงพยาบาลไม่ใช่หรือ
แล้วเก็บเลือดลักษณะเป็นการเก็บตัวอย่าง

ทุกคนคิดว่ามันคืออะไรคะเลือดหรือเปล่า
นี่ฮะโพสต์เอาไว้สั้น
แต่คนเห็นแล้วก็ตกใจแทนนะครับ

นี่มันหลอดเก็บตัวอย่างเลือดสำหรับส่งตรวจหาเชื้อโรคนี่
พนักงานแล็บที่เก็บเลือดเนี่ยควรจะดูแลสักนิดนะ
ผู้ชมครับ นางสาวดรุณรัฐนะฮะน้องดรุณรัฐเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนบ่าย
ไปที่ตัวอำเภอพระพุทธบาทจะไปส่งพัสดุนี่ตรงนี้เลย
น้องบอกตอนจอดจักรยานยนต์หน้าบริษัทขนส่ง
หลอดแก้วสี่หลอดมีกระดาษติดอยู่
ตัวหนังสือมันจางแล้วดูไปดูมา
เอ้าคือสองหลอดเนี่ยที่จุกสีชมพู
มันมีของเหลวคล้ายเลือดอยู่ข้างใน
อีกสองหลอดจุกสีม่วงสีเขียว

ช่วงเย็นที่ผ่านมาหนูก็เมื่อวานนะคะหนูก็

แล้วก็มีการโอนสายให้ไปหา
เหมือนเป็นห้องตรวจเชื้อของโรงพยาบาลพระพุทธบาท
แล้วทีนี้เขาก็ไลน์ส่วนตัวมาหาหนูว่า
ไปเจอที่ไหน เจอกี่ขวดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็พูดกับหนูว่าให้หนูทิ้งได้เลย
หนูก็เลยบอกว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมคะ
ที่จะสามารถมาเก็บตรงนี้แล้วเอาไปกำจัดอย่างถูกต้องได้
ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาติดต่อเทศบาลไปแล้ว

ก็คืออยากเช็คว่ามันยังไงเรื่องดำเนินการถึงไหนแล้ว

หนูก็โทรไลน์ไปเช็คกับโรงพยาบาลอีกทีนึง
เขาก็ตอบกลับมาว่ามีเจ้าหน้าที่ไปเก็บขยะติดเชื้อตรงนี้
แล้วเมื่อเวลาแปดนาฬิกา ของวันนี้ ของวันนี้ใช่ค่ะ

นี่ฮะก็ต้องชมน้องเขาด้วยนะฮะพยายามติดต่อไปถึงโรงพยาบาลนะฮะ
ใช่ไหมฮะไปทิ้งแล้วโอ้โหทิ้งมั่วซั่วตรงไหนแล้วใครมาโดนอะไรเข้าไปจะเป็นยังไงก็มันก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มีคนมาเก็บไปแล้วนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
เอาไปเอาไปเก็บอย่างถูกต้องแล้วนะครับ

ส่วนน้องคนนี้เนี่ยเป็นพนักงานของบริษัทขนส่งอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
บอกว่าความจริงมันก็เห็นมาหลายวันแล้วนะ
หลอดเก็บตัวอย่างเลือดสี่หลอดเนี่ย
คือมันมีเลือดอยู่สองหลอด

เมื่อวานนี้มีคนมาเจอน้องเขาโทรไปหาโรงพยาบาล